ส่วนความคืบหน้าในเรื่องของเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
ที่ประเทศฝรั่งเศสที่เมืองนีสนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
พระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้ส่งข้อความพระราชสาร
แสดงความเสียพระราชหรือไทย
ไปยังประธานธิบดีของสาธารณรัฐฝรั่งเศส
กรณีเกิดเหตุการณ์รถยนต์บรรทุกชนประชาชน
ขณะร่วมงานเฉลิมฉลองในวันชาติ
ของสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่เมืองนีส
เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม

พณท่านประธานธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศส

สังหารประชาชนที่เมืองนีส
ทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก

ขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริงมาอย่างท่าน
และผู้ประสบความทุกข์และความสูญเสีย
ในเหตุการณ์อันร้ายแรงครั้งนี้
พระปรมาพิไทยภูมิพลอดุลยเดชปร.